ส่วนข่าวนี้ค่ะกระบะแต่งซิ่งมาเลยป้า

จังหวะที่กำลังเก็บสายเติมนั่นแหละ

เดี๋ยวเข้ามาคันสีขาวมา
ครั้ง แม่งจงใจแบบชัด จงใจแบบชัดเจน
มากเลยนะ ยึดครั้งที่สอง ปึ๊บไป ไปเลยครับ
มาจ่ายค่าน้ำมันก่อน แม่พี่ไปเลยครับ
ไปแล้วอะคุณอันนี้คือตั้งแต่เข้าปั๊มมาเลยนะ
มาจอดมาจอดปั๊บน้องดีเซลพันหนึ่งนี่แหละค่ะ
แล้วพนักงานเขาก็เติมให้ปกติเลยนี่เป็นปั๊มแถวถนนแจ้งสนิทค่ะ
ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วที่ยโสธรเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะ
ช่วงเย็นหน่อยดูจากเวลากล้องวงจรปิดสี่โมงสิบสองนาที
แต่ทีนี้จังหวะที่พนักงานเนี่ยเขาเก็บสายหัวเติมน้ำมันหัวจ่ายเสร็จแล้วปั๊บ
เขาก็จะต้องมาเอาตังค์ใช่ไหมแต่รถคันนี้ลืมหรืออะไรหรือตั้งใจอะคุณ
เพราะว่าเนี่ยจังหวะนี้ค่ะพอเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บ พนักงานปั๊มเนี่ยกำลังจะหันมาแล้วก็เก็บตังค์
แต่สุดท้ายดูอะทำไมอะคนที่ขับกระบะเขาไปแบบไม่สนเลยอะ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ปิดฝาตรงที่ เติมน้ำมันนะ เนี่ยขยับรถนิดนึงละแล้วก็นี่เขาบอกว่าขยับรถครั้งที่สองแล้วดูดูดูไปเลยอะค่ะ โอ้นักข่าวของเรานะไปถามพนักงานปั๊มคนนี้ ครับ อ่าฮะ อืม
คุณปรีชยาค่ะ อายุ สามสิบเก้า ปี เธอก็เล่าให้ฟัง บอกว่ากระบะอีซูซุสีขาวแต่งซิ่งอะไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะจำอะไรได้บ้างอะคุณปรีชยา อ๋อจำได้ว่ามีสติกเกอร์ติดอยู่ข้างประตู เขียนเอาไว้ว่าเสี่ยภูจำได้แค่นี้มาจอดตรงหัวจ่ายปั๊บ
หลังจากนั้นคนขับวัยรุ่นผู้ชายไม่น่าจะเกินยี่สิบห้า ยี่สิบหกอะ
เปิดกระจกลงมาแล้วก็บอกดีเซลพันหนึ่งเติมเสร็จปั๊บ
จังหวะนั้นตัวของคุณปรีชยาจะไปรับตังค์พอดี
แต่เขาเร่งเครื่องไปเลยคุณปรีชยาทำยังไงต่อ
ตะโกนบอกผู้จัดการปั๊มสิคะให้ผู้จัดการขับรถตามไปหน่อย
แล้วกระบะคันนี้เขามุ่งหน้าไปยังตัวเมืองยะโสธร
คุณผู้ชมเชื่อไหมทางผู้จัดการปั๊มตามไปจนถึงแยกไฟแดง
แยกไฟแดงบายพาสแมคโคไกลยี่สิบกว่ากิโลจากปั๊มอะค่ะ
แล้วพอกระบะเนี่ยคงรู้แหละว่าโดนตามอยู่ใช่ไหมเขาตั้งใจทีนี้เหยียบคันเร่งฝ่าไฟแดงออกไปอย่างไวเลย
ทีนี้ผู้จัดการเห็นคงตามต่อไม่ได้ก็เลยหยุดตามนะคะ
ทีนี้อยากฝากไปไปถึงเจ้าของรถว่าถ้าเกิดว่าเห็นข่าวนี้
ช่วยหน่อยเถอะพี่พี่เอาค่าน้ำมันมาจ่ายหน่อยเถอะ
เพราะว่าตัวหนูเนี่ยก็ทำมาหากินเหมือนกันถ้าเกิดพี่ไม่เอาตังค์มาจ่าย
เขาหักค่าแรงหนูนะกว่าจะครบกว่าจะครบพันหนึ่งเนี่ย
โดนหักค่าแรงสามวันทำงานฟรีสามวันเลยนะ
แล้วเขาก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ให้กับตำรวจสภ.
คำเขื่อนแก้วดำเนินคดีแล้วด้วยนะคะ ใช่ สงสารพนักงานปั๊ม
ทำงานชดใช้อีกนะฮะ